การฟื้นฟูโขนโดยครูละครในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้ทำให้ท่ารำของตัวพระตัวนางและเทวดาเป็นแบบละคร
แต่ตัวละครที่เป็นยักษ์หรือลิงนั้นต้องหัดรำท่ายักษ์และท่าลิงตามแบบของโขน
การรำท่ายักษ์นั้นผู้แสดงต้องฝึกหัดรำแม่ท่าของยักษ์ซึ่งมีอยู่หกแม่ท่า
แต่ละแม่ท่ามีความยาวประมาณยี่สิบนาที
การฝึกรำแม่ท่ายักษ์นี้เท่ากับการฝึกกายฝึกใจให้อยู่ในวินัยของยักษ์อย่างแท้จริง
เพื่อให้คนดูเข้าใจทันทีว่าเป็นยักษ์
และคนที่เล่นบทยักษ์ก็จะต้องรำด้วยท่วงท่าเช่นนั้นตลอดเวลาที่แสดง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ